ตามความคืบหน้าคดีพบศพในปั๊มน้ำมันร้างแห่งหนึ่งนะครับ
ซึ่งมีข่าวมาสองสามวันแล้วว่ามีชายคนหนึ่งที่เขานั่งสมาธิ
แล้วก็เห็นลักษณะเท้าคนเหมือนกับผูกคออยู่ในที่ที่หนึ่งอะ
เขาก็ออกตามหาจนเจอนะครับในพื้นที่อุตรดิษฐ์นะครับ
ปั๊มร้างมาสิบปีแล้วนะครับมีคนถูก เผาอะ
ตอนที่เขาเห็นจากสมาธิของเขาเนี่ย

แล้วก็มีลักษณะเหมือนกระบ้งกระเบื้อง
สีทึบอะไรพวกนี้ตามหาจนเจอนะครับ

เป็นผู้แจ้งเบาะแสแล้วก็มาตามหากับคนที่เขานั่งสมาธิ

แต่เบาะแสที่ทีมข่าวไทยรัฐทีวีคุณกิติศักดิ์วิราชัยเจริญสุขลงพื้นที่ไปแล้วไปได้มาเนี่ย
ก็เหมือนกับที่ตำรวจได้มาก็คือมีรถกระบะสีดำคันหนึ่ง
มาจอดทิ้งเอาไว้อย่างน่าสงสัย ค่ะ
ภาพจากกล้องวงจรปิด ของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่อยู่ในระแวกของปั๊มแห่งนี้
ก็เห็นพฤติกรรมของรถกระบะคันนี้ด้วย
แล้วก็มีคนที่มากับรถกระบะด้วยนะครับ
รถกระบะสีดำคันนี้ซึ่งขับเข้าไปในปั๊มน้ำมันร้าง
ริมถนนพิศนุโลกเด่นชัยตำบลหาดกรวดอำเภอเมืองจังหวัดอุตรดิตถ์
จุดที่พบศพชายนิรนามถูกฆ่าทิ้งไว้ในห้องน้ำของปั๊ม
เมื่อไปไล่ตรวจสอบตามภาพนะครับแล้วก็ประมวลเหตุการณ์นะ
กันยายนนะ ที่รถกระบะสีดำคันนี้ขับมาจอดไว้
จนถึงวันที่มีคนไปพบศพในปั๊มคือหกตุลาคม
เริ่มตั้งแต่สามสิบกันยายนเอาเวลาตามกล้องวงจรปิดที่ระบุนะครับท่านผู้ชมครับ
นาฬิกาสองนาที มีรถกระบะสีดำต้องสงสัยตรงกับที่ตำรวจได้รับแจ้งว่าถูกจอดทิ้งเอาไว้
ขับมาอย่างช้า มาจากเส้นทางจากจังหวัดพิศนุโลกผ่านหน้ารีสอร์ทแห่งหนึ่งไป
โดยมีการชะลอความเร็วแล้วก็ ขับชิดไล่กับขอบถนน
จากนั้นสิบแปดนาฬิกาสิบสี่นาทีรถกระบะคันนี้ขับเลี้ยวเข้าไปยังปั๊มน้ำมันร้างนะครับ
ทิ้งระยะเวลาสักประมาณสิบห้านาทีนะ หรือสิบแปดนาฬิกายี่สิบเก้านาที
รถกระบะสีดำคันนี้ได้ขับออกมาจากปั๊มน้ำมันร้าง
จนกระทั่งได้รับแจ้งจากชาวบ้าน ว่ามีรถกระบะต้องสงสัยถูกนำไปจอดทิ้งไว้
ที่บริเวณถนนฝั่งตรงข้ามกับที่ปั๊มร้างจุดเกิดเหตุห่างกันสักประมาณหนึ่งร้อยห้าสิบเมตร
หลังจากนั้นเวลาประมาณสิบเก้านาฬิกายี่สิบเก้านาทีภาพในกล้องวงจรปิด
จะเห็นคนเดินออกมาจากปั๊มร้าง แล้วเดินลัดเลาะไหล่ถนน
ซึ่งกำลังตรวจสอบอยู่ว่าเกี่ยวข้องกับศพชายนิรนามหรือไม่
วงแดงนี่คือคนที่เดินออกมาจากปั๊มร้าง
คือในภาพของกล้องวงจรปิดของรีสอร์ทของร้านอาหารแห่งหนึ่งที่เขาอยู่แถวนั้นเนี่ย
มันไม่เห็นแต่ว่ามีพยานบอกว่าช่วงที่มีคนเดินเข้าไปในปั๊มน้ำมันร้างก่อนจะเดินออกมาเนี่ย
มันจะมีแสงแวบออกมาจากปั๊ม
ก็ไม่รู้ว่าเหมือนกับประกายไฟจุดไฟหรืออะไรยังไงหรือเปล่า
เพราะว่าจากศพที่พบลักษณะมันก็ไหม้เกรียม
ใช่แล้วก็ในห้องน้ำที่พบศพอะโอ้โหรอยไหม้ไปถึงเพดานเลยนะ
แล้วรถกระบะที่ไปจอดทิ้งเอาไว้อะ จอดทิ้งไว้หลายวันจนชาวบ้านต้องแจ้งตำรวจมาตรวจสอบแล้วก็รถไปตรวจสอบเนี่ย
ชาวบ้านก็บอกว่าก็เจอคนลงมาจากรถกระบะ ทำทีเหมือนลงมาปัสสาวงปัสสาวะ
แต่ไม่ขึ้นรถอีกเลยแล้วก็หายไปเลยเป็นลักษณะชายสูงอายุหน่อย
ตรงนี้ต้องไปไล่ต่อจิ๊กซอให้หมดนะครับว่ามันเกี่ยวข้องกับคดีพบศพในห้องน้ำของปั๊มน้ำมันร้างหรือไม่
ส่วนการตรวจสอบรถกระบะต้องสงสัยนะครับพบว่าเอกสารเกี่ยวกับรถทั้งหมดไม่มีเลย
ที่เบาะนั่งแคป พบคราบคล้ายเลือดติดอยู่ เลขคัดซี รถถูกทำลายหมด
มีร่องรอยถอดโครงเหล็กที่เป็นข้อกระบะท้ายออกอีก บันไดพักเท้าข้างรถทั้งสองข้างก็หายไป
ป้ายทะบงป้ายทะเบียนนี่ก็ไม่มี ใช่เหมือนโอ้โหเอาออกไปหมด
ทำลายหลักฐานทุกอย่างตรวจสอบไม่ได้เลยว่ารถเป็นของใคร ถูกต้อง
ตอนนี้ก็ทำได้แค่เก็บลายนิ้วมือแฝงในรถนะครับหลักฐานที่พบในห้องน้ำจุดเกิดเหตุ
กัลลอนน้ำมันรองเท้าแตะโทรศัพท์มือถือหนึ่งเครื่องสภาพถูกทำลายเนี่ย
พวกนี้ต้องเก็บไปหมดแล้วก็ไปตรวจสอบลายนิ้วมือว่า
มันจะตรงอะไรกับลายนิ้วมือแฝงในรถกระบะหรือไม่ วันนี้ตำรวจชุดสืบสวน ของจังหวัดอุตรดิตถ์
แล้วก็สพเมืองและสพวังกะพี ระดมกำลังลงพื้นที่ปั๊มน้ำมันร้างจุดเกิดเหตุ
แล้วก็จุดพบรถกระบะต้องสงสัยนะครับ ไปเจอกระเป๋าสะพายสีน้ำตาลหนึ่งใบ
แล้วก็น็อตขนาดต่างต่างจำนวนมากในพงหญ้าใกล้จุดที่พบรถด้วยนะครับ แล้วก็ยังได้จุดทูบหนึ่งดอกพร้อมกับน้ำแดงหนึ่งขวด
แล้วก็ขนมเอาไปวางไว้ที่หน้าห้องน้ำห้องที่สี่ที่พบศพห้องน้ำที่ปั๊มนี่มีอยู่สิบห้อง
เพื่ออุทิศส่วนกุศลให้กับผู้ตายแล้วก็บอกกล่าวขอให้คลี่คลายคดีได้โดยเร็ว
ชุดสืบสวนอีกชุดก็ไปถามชาวบ้านกับร้านรับซื้ออะไหล่รถยนต์หลังจากตรวจสอบกล้องวงจรปิด
พบว่ารถกระบะ ขับผ่านพื้นที่บ้านวังศรีสูบ รถติดบันไดพักเท้าข้างรถ
แต่พอวิ่งไปทางปั๊มร้าง บันไดพักเท้าข้างรถมันถูกถอดออก
แล้วก็ขับเข้าปั๊ม พวกนี้ต้องไปไล่หาเบาะแสให้หมด ค่ะ
ทีนี้ค่ะทีมข่าวของเราก็กลับไปที่ปั๊มร้างแห่งนี้อีกครั้งนะคะ
ซึ่งเราก็ได้รับอนุญาตให้เข้าไปได้ก็เลยเข้าไปตรวจสอบดู
นี่ค่ะเป็นห้องที่พบศพนะคะห้องที่สี่จากทั้งหมดสิบห้อง
ที่บริเวณผนังห้องน้ำอะค่ะ ด้านหน้านี่นี่
เหมือนกับมีคนไปเขียนเป็นรูปหัวใจคือเอานิ้วไปเขียน
เอาอะไรไปเขียนจากเขม่าอะแล้วไปวาดให้เหมือนเป็นรูปหัวใจอะ
ผนังห้องนี้เลยนะห้องที่พบศพนะ
ไม่รู้ว่าใครเขียนไม่รู้ว่าต้องการอะไร
พลตำรวจรีดำรงเพชรพงศ์รองผู้บัญชาการตำรวจภูทรภาคหก
ก็ไปประชุมติดตามความคืบหน้าทางคดีนะคะที่กองบังคับการตำรวจภูธรจังหวัดอุตรดิตถ์
ซึ่งก็ได้ข้อมูลมาว่าตอนนี้เนี่ยชุดสืบสวนตรวจสอบ
สำคัญมากก็คือรถกระบะคันนี้แหละที่จอดทิ้งไว้
แล้วก็ตรวจสอบศพที่เจอในปั๊มน้ำมันร้างว่ารถกระบะกับศพเนี่ย
มันมีอะไรที่เกี่ยวข้องกันด้วยหรือเปล่า
เรื่องนี้ก็คงต้องค่อยใช้เวลาหน่อยเพราะว่า มันลักษณะเกิดเหตุเป็นที่รับตา
ในเรื่องของพยาหลักฐานหรืออะไรอย่างนี้ก็ต้องต้องมีค่อนข้างที่จะตรวจสอบให้ละเอียดหน่อย
เกี่ยวข้องกับรถที่จอดทิ้งไว้ไหมครับผม?
ตอนนี้กำลังตรวจสอบอยู่นะฮะเพราะว่า เราตรวจสอบว่า ศพที่เราเจอเนี่ยเป็นใครยังไง
ตอนนี้ก็กำลังตรวจสอบอยู่นะครับ ตอนนี้คือประเด็นที่ตั้งไว้
ยังครับยังครับยังไม่ได้ตั้งประเด็นอะไร ด้านตำรวจสภ.วังกะพีก็เรียกสอบปากคำพยานที่เกี่ยวข้องสองคนนะคะ
ก็คือคนที่พบศพและคนที่แจ้งตำรวจ คนที่พบศพก็คือคนที่เขาบอกว่าเขานั่งสมาธินั่งวิปัสสนา
นายเกียรติศักดิ์แล้วก็ที่พาคุณยายไปอีกคนนึงอะยายน้ำเย็นอะ
อืมก็สองคนนี้เขาก็ถูกสอบปากคำตั้งแต่แรกแรกแล้วเพราะว่าถือว่าเป็นคนที่พบศพคนแรก
แล้วก็เป็นคนที่แจ้งเจ้าหน้าที่ด้วยก็เหมือนกับว่าไม่รู้จะกลายเป็นผู้ต้องสงสัยด้วยหรือเปล่า
ครับ ทีนี้ค่ะเรื่องของการตรวจสอบรถกระบะเบื้องต้นเนี่ย
รู้ชื่อผู้ครอบครองรถแล้วนะคะตอนนี้อยู่ระหว่างการประสานให้มาแสดงตัว
จะได้มีความชัดเจนมากขึ้นในส่วนของรูปคดีแล้วก็ต้องรอผลการตรวจดีเอ็นเอ
ผู้พบศพเขาก็ตรวจดีเอนเอนะคะรวมไปถึงเจ้าของรถกระบะด้วย
ทีนี้ค่ะทีมข่าว ก็ไปคุยกับคนที่นั่งสมาธิ นั่งวิปัสสนาจนพบ ศพอะนะเพราะตอนนี้เขารู้สึกว่าเขาก็เครียดเหมือนกันกลายเป็นเหมือนเอ๊ะจะตกเป็นผู้ต้องสงสัยหรือเปล่าทาง อืม ครับ
เขาก็บอกว่า สิ่งที่มันเกิดขึ้นเนี่ยไม่ใช่การเข้าฝันนะ ที่เขานั่งสมาธิ แล้วได้เจอแล้วก็ได้พบว่ามีลักษณะเหมือนกับคนขอความช่วยเหลือว่าถูกฆ่าทิ้งเอาไว้จนไปเจอเนี่ย เป็นการนั่งสมาธิจนสามารถสื่อสารกันได้นะ ไม่ได้เข้าฝันนะเหมือนกับเป็นการ นิมิตนะ ลักษณะแบบนั้นนะครับ แต่ทีนี้วันนี้พยายามที่จะไปสอบถามเขา เป็นนิมิตอ่า
พอไปถึง ก็เขาก็ไม่ขอให้สัมภาษณ์อะไรอีกนะเขาบอกว่าเขาขอให้คดีจบก่อน เขายังไม่อยากให้สัมภาษณ์อะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับแต่ก็พร้อมให้ความร่วมมือกับตำรวจทั้งหมดนะว่าทำไมเขาถึงมาพบศพได้นะ เราก็เลยไปถามคุณยายน้ำเย็นแก้วพันอ่ำนะฮะซึ่ง นายเกียรติศักดิ์ว่านายกาแฟเขาชวนไปหาศพด้วยกัน นั่งสมาธิอยู่ด้วยกันนะครับคุณยาย ค่ะ
ก็ถูกเก็บ ดี เอ็น เอ อะไรไปตรวจสอบด้วยเหมือนกันนั่นแหละนะครับ คุณยายบอกว่าเมื่อวันที่หกกันยายนตอนนั้นอยู่ที่วัด ครอบครัวนายกาแฟขับรถมารับ แล้วบอกว่ามีอะไรจะพูดให้ฟังแต่ว่าต้องขึ้นรถมาก่อน
ยายก็ขึ้นรถไปด้วย ก่อนที่นายกาแฟจะเล่าถึงนิมิตที่นั่งสมาธิแล้วสื่อสารกับวิญญาณได้ แล้วก็เล่าให้ฟังก็เลยบอกว่าให้ลองไปดูก่อนว่าจะเป็นเรื่องจริงไหม
พอไปถึงบริเวณปั๊มน้ำมันร้างก็ตามลงไปดูแล้วก็พบว่าเออเป็นเรื่องจริงมีศพอยู่ ก็เลยแจ้งตำรวจ ซึ่งคุณยายน้ำเย็นเชื่อว่านายกาแฟ ไม่ได้มีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องคนตายแล้วการที่มารับยายไปด้วย ก็เหมือนกับเป็น พยานเกี่ยวกับสัมผัสพิเศษของเขา

แต่ตำรวจบอกว่าก็ต้องสอบปากคำแหละเพราะว่าเป็นคนที่ไปเจอศพคนแรกก็ยังไม่ได้แบบโอ้โหเป็นผู้ต้องสงสัยอะไรก็ถือว่าเหมือนกับเป็นพยานคนนึงอะไรอย่างเงี้ยนะคะ